ใจสายบุญสายมูเตลูกันก่อนเลย
คุณผู้ชมนี่ล่าสุดเขาพาครอบครัวเดินทางไปที่อีสานค่ะ
เดินทางไปทำไมไปทำบุญแล้วก็ไปทำพิธีมูเตลูด้วย
น้องสันกับครอบครัวเนี่ยเขาจัดทริปสองวัน
เพื่อไปขอพรขอโชคขอลาบ
กับองค์ปู่องค์ย่าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างหลายที่ด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ยอดฮิตเลยนี่เราเห็นคนบันเทิงไปกันเยอะเลยนะ
ถ้ำนาคีถ้ำนาคาก็ไปมาแล้ว
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลย
รวมไปถึงยังได้ไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่อือลือด้วยเนี่ยค่ะ
ซึ่งทางน้องซันเนี่ยได้บอกกับน้องรถเบนท์ผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่า
จริงเนี่ยทริปนี้ตั้งใจมากับครอบครัว
ซึ่งเขาบอกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะทำบุญนึกถึงครอบครัวอยู่ตลอด
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัว
ในวันนี้ก็เลยมาตั้งใจมาขอพรในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ยังไงพวกเราก็ขอให้น้องสมหวังนะคะ
แต่ทริปนี้มาทำบุญทั้งทีคุณผู้ชม
หลายคนเขาก็สอบถามเข้ามานะว่าแหมไปทำบุญไปมูเตลูแบบนี้
มีเลขมาฝากบ้างไหมอะมีหรือเปล่าไปดูคลิปกันหน่อย

นี่อันแรกเลยซ้ายสุดหนึ่งหนึ่งเก้าแต่เท่าที่เห็นนะในสคริปต์หนึ่งหนึ่งเก้าแต่เท่าที่เห็นนะหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือเปล่าเชอรี่ดูสิ
มันอยู่ในใต้ทูบอีกหรือเปล่า?
นั่นน่ะสิถัดมาตรงกลางเก้าแปดอันนี้ชัดเจน

ส่วนอันที่สี่เนี่ยก็คือตัวเลขมงคลแปดเจ็ดเก้าคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
แล้วก็ศูนย์แปดสองโอ้โหมันอยู่ในหลืบมากเลยนะ
และหนึ่งสามแปดอันนี้วงมาให้เห็นชัดกันแบบนี้เลย
เห็นไหมศูนย์แปดสองแล้วก็หนึ่งสามแปดซึ่งน้องเนี่ยโพสต์บอกเอาไว้นะคะว่า
ดูเลขเอานะครับสาธุด้วยกันนะครับ

ได้ครับ ก็ดูใต้คอมเมนต์เฟซของตันนะครับ อาจจะบอกไม่หมดทุกเลข
บอกว่าตันมาสามที่เลยภายในสองวันนะครับ
ภูลือ แล้วก็ถ้ำถ้ำนาคีนะครับ
ยังไงขอให้ท่านรวยเฮงนะครับผม
กับการทริปเที่ยวของเราในครั้งนี้นะครับ

สา

ค่ะ น่ารักมาก ใช่ น่ารักเนาะ

ไปกันต่อค่ะไปส่องตัวเลข

ของนักร้องหนุ่มอินดี้สุดฮอต
แห่งค่ายสิงห์มิวสิกนุ๊กธนดลและแกปเปอร์พีคจ้า คันไหนบ้างอะสองคันเลย
สองคันเลยจ้าถือเรื่องงามยามดีในเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์แบบนี้แหละถอยรถคันใหม่ป้ายแดงให้มันเป็นรางวัลกับชีวิตไปเลยจ้าเมื่อวาน

เหล่าแฟนคลับชาวเน็ต

ของหนุ่มนุ๊กธนดลก็คือ
กไก่หกสองศูนย์เจ็ดขอนแก่นจ้ะคันซ้ายมือนะจ๊ะ
ส่วนของหนุ่มแกปเปอร์เนี่ยก็คือกไก่หกห้าห้าแปดขอนแก่น
เลขหกมานะ ชอบตัวไหนก็จดไว้ในใจทดไว้นะจ๊ะ
แต่เราสามคนและบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมในความขยันของทั้งคู่ด้วยนะ
ต้องบอกว่าเป็นนักร้องเนี่ยโอ้โหทำงานกันแทบเจ็ดวันเลยนะทั้งสองหนุ่มเลย
อันนี้ก็เป็นรางวัลของชีวิตแล้วก็เป็นรางวัลให้พวกเราด้วยได้ดูเลขกันไปด้วย
ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตที่พาไปหาเงินอีกทีก็แล้วกันนะคะ
เฮงปังแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณมาเลือก